ตลอดตลาดมาแล้วจ้า

ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันแล้ว

มาดูราคาเนื้อสัตว์กันก่อนวันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

กะลำปลีเขียวค่ะสิบสามบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพรานะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพา สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้